คุณผู้ชมฮะเรามาตรวจสอบเหตุใหญ่เหตุนี้กันนะครับ
นี่ฮะหนุ่มคลั่งยิงเมียเจ็บก่อนจะยิงชาวบ้านจนเสียชีวิต
และทีนี้ถูกไล่ล่าไล่ตามปรากฏว่ายิงสวนตำรวจ
เมื่อวานตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสและท้ายที่สุดตำรวจเสียชีวิตด้วยนะครับ
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นต้องให้ดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่พลเมืองดีขับรถตู้ไล่ติดตามคนร้ายบรายนี้
จะเห็นว่าคนร้ายรายนี้ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็มีปืนลูกซองสะพายไว้ที่หลังด้วย
นี่ครับเหตุการณ์นี้คนขับรถตู้หรือว่าพลเมืองดี
พยายามที่จะขับประชิดเพื่อที่จะถ่ายคลิป
เพื่ออยากรู้เรื่องของทะเบียน
ทะเบียนรถจักรยานยนต์จะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคนขับรถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
จอดรถแล้วก็เอาปืนหันมาที่รถตู้
ยิงใส่รถตู้จนรถตู้ต้องขับหนีกระเจิงเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ต้องไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะเหตุการณ์นี้มีคนตายสองมีคนเจ็บหนึ่ง
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุก็บาดเจ็บด้วยนะครับ
โดยตำรวจสพนปริงรับแจ้งเหตุฆ่ากัน
โดยผู้เสียชีวิตคือนายบุญเลิศโพอายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำที่ตำบลกลางแดด
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ก็ถูกคนร้ายก็คือนายมานพอินจันท
หรือว่านบอายุสี่สิบเอ็ดปีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีแหละฮะ
ใช้อาวุธปืนยิงจนนายบุญเลิศเสียชีวิตคาบ้าน
ก่อนหน้านี้นายมานพยิงภรรยาตัวเองบาดเจ็บไปหนึ่งราย
ภรรยาคือตอนนั้นปัดปืนออกได้ทัน

นายมานพเอาปืนจ่อภรรยาตัวเองแล้ว
แต่ภรรยาเอามือปัดปืนได้ทัน
กระสุนมันลั่นฮะก็เลยอาการไม่สาหัสนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนายมานพออกจากบ้าน
ก็เข้าไปที่ร้านขายของชำแล้วก็ไปยิงนายบุญเลิศนั่นแหละครับ
สาเหตุที่นายมานพยิงนายบุญเลิศ
คาดว่าเพราะเกิดจากอาการหลอนยาเสพติด
และนายมานพเข้ามาถามหาคนรู้จักที่ร้านขายของชำ
ซึ่งก็มาเจอคุณตาบุญเลิศ
คุณตาบุญเลิศตอบว่าไม่เห็นไม่รู้
ปรากฏว่าสงสัยว่านายมานพนอกจากหลอนแล้วเกิดอาการโมโห
ก็เลยยิงคุณตาบุญเลิศจนเสียชีวิตนะฮะ
มอไซค์มือเดียวมาถึงมาจอดแล้วถามหาคน
ที่คอในโต๊ะสนุก อ่าโต๊ะสนุกบอกไม่มีไม่มีเขาก็ วิ่งหนีกันเพราะเห็นมีปืนอะแล้วเขาก็
ออกมาเข้าไปเปิดประตูยิงบ้านเขาเลย คนนั้นเขานั่งอยู่เฉยไม่รู้เรื่องเลย อ่าค่ะไม่ได้อยู่ นั่งอยู่ในบ้าน อ๋อเขาไม่ได้อยู่ที่โต๊ะ เคยเห็นคนร้ายมาก่อนไหมครับ?

เขาจะมีอาการแบบนี้ประจำ
เหตุอย่างนี้ประจำแต่ยังไม่มีใครเคยเสียชีวิต
นี่แหละครับผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยนะฮะ

นายมานพก็หลอนยาแล้วก็ยิงภรรยา

จากนั้นออกจากบ้านก็มาที่ร้านขายของชำ
แล้วก็มายิงคุณตาบุญเลิศจนเสียชีวิตนะฮะ
จากนั้นนายมานพขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับ
สะพายปืนไปด้วยนะครับ
ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะ
ปรากฏว่ารถตู้ของพลเมืองดีนะฮะ
เขาพยายามที่จะขับตามไป
พลเมืองดีก็คือนายกฤตภาษณ์คชรัฐนะครับ
พยายามขับรถตู้ตามไปนะฮะ
ขับไปจนกระทั่งเห็นเป็นคลิปแรกนะฮะ
ที่เราได้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไป

ที่ถ่ายได้ว่ารถจักรยานยนต์คันนั้นหลบหนี

คนขับรถตู้พยายามขับไล่ตามฮะ

ฟังเสียงเขาเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังนะฮะ ไปเห็นเขายิงปืนใส่ข้างข้างร้านพี่ใส่บ้านคนแล้วพี่ก็หวังดีก็รีบตามไป
ถ่ายวีดีโอกะจะเอาจะเอาเลขทะเบียนรถให้ตำรวจ เนี่ยพอตามมาก็ตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆปุ๊บ มันน่าจะรู้อะมันก็จอดรถเลยแล้วก็ลูกซองยิงใส่
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดอะไรต่อนะครับ
นายมานพขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะฮะ
แล้วทีนี้ครับมาเผชิญหน้ากับร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาแสงปาน
รองสารวัตรสืบสวนสพนปริง

เกิดการดวนปืนกันที่บริเวณทางลอดใต้สะพาน

ร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาเพลี่ยงพล้ำ
ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซองเนี่ย
ยิงเข้าที่หน้าอกและแขนข้างขวา

ก่อนที่ตำรวจก็จะยิงสวนออกไปเหมือนกัน
ถูกนายมานพเข้าที่แขน
สยบความคลั่งนี้เอาไว้ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่เรียบรีบควบคุมตัวนายมานพ
นี่บาดเจ็บแบบนี้เลือดออกเหมือนกันนะฮะ
รีบคุมตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชัยปติญญา
ที่ถูกยิงสวนเข้ามาแล้วคุณ

ใช่ สาหัสจนเสียชีวิตนะนะ เข้าหน้าอกนะฮะ ใช่

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวของร้อยตำรวจเอกชัยปติญญา
ส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน

ตำรวจยึดอาวุธปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสอง
และรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุใหญ่ในพื้นที่นครสวรรค์นะฮะ
เพราะว่ามีการยิงคนตายขับรถหลบหนี
แล้วก็ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เรื่องนี้ผู้การจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลย์
ก็รุดมาตรวจสอบเหตุด้วยตนเองนะครับ

และจากการสอบประวัติพบว่ามีคดีติดตัว
แล้วก็ประวัติเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
ต่อมาทีมแพทย์โรงพยาบาลสวรรค์ประชาบรักษ์
แจ้งว่าร้อยตำรวจเอกชัยปติญญา

ประมาณสองทุ่มยี่สิบห้านาทีเมื่อคืนนี้
หลังทีมแพทย์พยายามทำการผ่าตัด
แล้วก็เร่งรักษานานกว่าหกชั่วโมงครับ
ทีนี้พ่อของร้อยตำรวจเอกชัยปติญญา
ก็คือคุณตาชำนาญเปิดเผยแบบนี้ฮะ

เพราะว่าลูกชายรักในอาชีพตำรวจมาก
แล้วก็จริงจังทุกงานที่ได้รับมอบหมายเลย
นี่ลูกเคยประจำอยู่ที่ปัตตานีนะ
แล้วก็ย้ายมาเป็นพนักงานสอบสวนที่นครสวรรค์
แล้วก็มาเป็นรองสารวัสสืบสวนที่หนองปริง

หมาย จะไปทำกับลูกผมอย่างนี้ก็ ต้องรับโทษไปให้ถึงที่สุด ไม่อโหสิกรรม
ทางด้านผู้การจังหวัดนครสวรรค์

มีสวัสดิการตำรวจช่วยเหลือ ห้าแสนบาท
สิทธิของทายาทและสวัสดิการอื่นอีกนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้จะมีพิธีกองเกียรติยศ
รับศพร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาไปยังวัดนครสวรรค์
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
ส่วนตอนนี้นะฮะก็ควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุ
ไว้ที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็ถ้าหายดีก็ต้องสืบสวนแหละฮะว่าสาเหตุทั้งหมด
มันเกิดจากอะไรเริ่มตั้งแต่การยิงภรรยา
จนกระทั่งไปยิงคนขายร้านขายของชำและกระทั่งยิงสู้กับตำรวจนะฮะ ค่ะ